เอาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะลูกกำนันเมืองเพชร
ไปยิงคน ยิงคนตายแล้วเขาบอกว่า

มีเจ้าแม่เหรอ เออเขาบอกว่ามันเป็นเสียงกระซิบจากเจ้าแม่ เจ้าแม่อะไรยังไง

นี่ค่ะนี่คือนายพรชัยนะคะอายุสามสิบห้าปีผู้จ้าไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตอนนี้พูดจาวกไปวนมาแล้วก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องถึงขั้นต้องหิ้วขึ้นไป
บนหลังรถกระบะนะคะเพื่อคุมตัวไปสพเขาย้อย
เพราะว่านายพรชัยคนนี้เพิ่งจะไปก่อเหตุยิงนายวีรศักดิ์
จนบาดเจ็บสาหัสมาค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนหน้าทางเข้าบ้านหลังหนึ่ง
ในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้นด้วย
คนเจ็บโดนยิงเข้าหน้าท้องด้านขวาอาการสาหัสนะคะ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาอย่างเร่งด่วนแล้วอะค่ะ
นายพรชัยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายของกำนันตำบลหนองปรงนะคะคุณสมพรนะคะ
หลังก่อเหตุนายพรชัยขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับเข้าบ้านพัก
ที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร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

สัมพันธ์กับกับทางฝั่งผู้ผู้ก่อเหตุครับอืม
ก็เบื้องต้นคือตีมเรื่องของประเด็นชู้สาวก่อนนะครับ
ตอนนี้ อาการของผู้ก่อเหตุเป็นไงบ้างครับสงบ

แต่ว่ายัง ยังยัง ให้การยังไม่ชัดเจน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ

ก็เป็นจุดที่คนเจ็บกับคนก่อเหตุที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะเนาะ

ชาวบ้านเขาก็มายืนมุงพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนแรกก็ว่าจะมาพูดคุยกับทางกำนัน
แม่ของคนก่อเหตุแล้วก็จะคุยกับแม่ของคนเจ็บด้วย
แต่ปรากฏว่าแม่ของคนเจ็บเนี่ยไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเขาย้อยค่ะ

ก็เจอแม่เพียรนะคะแม่เพียรเป็นแม่ของนายวิรสักคนเจ็บ
เพียนบอกว่ามันก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในหมู่บ้านที่สนิทกันมากอะ
เพราะว่าพรชัยก็ชอบมานอนมากินมาเล่นที่ครัวข้างบ้านเป็นประจำเลย

วันนั้นน่ะลูกแม่ก็ขี่จักรยานไปตัดย่ามาให้วัว
จังหวะจะเข้าบ้านพรชัยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากบ้าน
มาถามลูกแม่บอกว่าไปตัดย่าที่ไหนมา
ลูกแม่ยังไม่ทันได้ตอบคำถามเลยนะว่าตัดที่ไหน
พรชัยมันยิงปั้งเข้ามาเลยอะแล้วมันก็วนรถกลับไปที่บ้าน
ลูกแม่ก็เดินเอามือปิดแผลและประคองตัวเองเข้ามาที่บ้าน

ถามว่าแม่ได้ไปคุยกับพรชัยหรือยัง
จริงก็ได้เจอตอนที่ไปโรงพักตอนไปให้การกับตำรวจแล้วแหละ
แม่ก็ถามพรชัยนะว่ามาทำลูกแม่ทำไมก็เป็นเพื่อนกัน

ป้าก็จะถามว่าไปยิงไปยิงศักดิ์ทำไม
ศักดิ์มันทำอะไรให้เราก็ถามอย่างนี้ดิ
ไม่รู้เรื่องเลยตอบเลย
ไม่ตอบอะไรด้วย อืม คือเขาปกติเท่าเท่าที่เขาอยู่กับอยู่กับพี่ศักดิ์เนี่ย
อยู่ที่ห้องครัวอยู่ที่บ้านเนี่ยเขามีอาการแบบนี้ไหมเมอแบบนี้ไหม
มันก็ดีนะมันก็พูดดีนะ
เออแล้วเมื่อวานก็นั่งคุยกันดีเลยนั่งนั่งคุยกันที่ในบ้านนั้นนะ
คุยกันดีแล้วไม่นึกป้าก็ไม่นึกว่ามันเป็นอย่างนี้
ป้าก็ไม่นึกว่ามันจะมายิงกันได้อะ
เบื้องต้นทางคดีนะคะพนักงานสอบสวนสพเขาย้อยบอกว่า
จนถึงตอนนี้ก็ยังคุยกับพรชัยไม่รู้เรื่อง
ยังคุยไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าอยู่ในอาการเหมือลอย
พูดจาไม่รู้เรื่องคือยาเสพติดมันยังออกไม่หมดเลยอะ
แล้วก็เสพยาเสพติดเอาไว้ก่อนสามข้อหาเบื้องต้นค่ะ